สำหรับคนที่ส่งกำลังใจไปที่โคราช

แต่ว่าเร็วนี้ค่ะพี่เอชายาบอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะ
นำสวดมนต์กันเลยนะคะที่เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ที่โคราชนั่นเอง
โดยครั้งนี้นะคะพี่เอก็ยังได้ส่งกำลังใจให้ด้วยค่ะ
ขอให้ชาวโคราชที่ผ่านพ้นเรื่องราวร้ายไปด้วยนะคะ
ไปฟังสัมภาษณ์จากพี่เอชายาเลยค่ะ

เพราะว่าจริงใจหายมากครับ
คือไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ

ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับ
เพราะว่าจริงไม่มีใครอยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่เมื่อเกิดไปแล้วเราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้

สิ่งหนึ่งในการสูญเสียครั้งนี้
เราจะได้เห็นจริงนะครับบนความสูญเสีย
เราจะได้เห็นกำลังใจจากพี่น้องชาวไทย

ว่าไม่ทิ้งกันจริง

พ่อแม่พี่น้องเนี่ยไปโอ้โหจับจ่ายช้อปปิ้งนะคะ
ก็อยากให้ทุกคนกลับมายิ้มอีกครั้งหนึ่งเนาะ

คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่ลานย่าโมโคราชค่ะต้องบอกว่ามีประชาชนนะคะเดินทางไปรอคอนเสิร์ตค่ะ
งานเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ก่อนงานเริ่มเขามีการยืนไว้อะไรให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์กราดยิงเป็นเวลาหนึ่งนาทีนะคะ
มาดูทางฝั่งศิลปินกันบ้างเรียกว่าเป็นการรวมตัวกันเพราะตั้งใจที่จะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ที่จะเยียวยาจิตใจพี่น้องชาวโคราชไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ
แบงค์แคลชนะคะเมธีลาบานูน
พลพลพลกองเสงค่ะพี่โจอี้บอย

มกลางพี่น้องชาวโคราชที่มาร่วมงานกันจนแน่น

ไทยรัฐในช่วงเช้าของเราจะลาไปพร้อมกับภาพ